ดราม่าคุณผู้ชมไม่พูดถึงไม่ได้จริง
ระหว่างนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ

ตอนนี้ชาวเน็ตตั้งฉายาให้น้องก้าวห้าร้อย
น้องก้าวห้าร้อย บอกงี้คุณผู้ชม
มาดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งคุณแม่เกดกันหน่อยนะคะ
คุณแม่ของน้องเจนี่ลิลลี่คุณผู้ชม
คุณแม่โพสต์ภาพที่อยู่กับลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งภาพเป็นภาพที่น้องเจนนี่
ก้มกราบเท้าคุณแม่ในวันรับปริญญา
พร้อมกับคำคมเป็นข้อคิดเตือนใจนะคะ

ใบไม้เก่าร่วงหล่นจากต้นลงสู่โคน
เพื่อเป็นปุ๋ยให้ตัวมันเอง
ประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตเป็นอาหารวิเศษ

เห็นแบบนี้ค่ะหลายคนก็ตีความนะว่า

ที่กำลังเผชิญดราม่าอย่างหนักค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะเข้ามาส่งกำลังใจ
ให้ครอบครัวของน้องเจนนี่กันมากมายเลย
แต่ก็มีหลายข้อความนะคะที่ยังเข้ามาต่อว่า

ที่ตอนนี้ค่ะยังเคลียร์กันไม่จบสักที
จนเป็นเรื่องเตรียมฟ้องศาลกันนั่นเองนะคะ
แล้วก็สืบเนื่องมาจากปรมดราม่าผลประโยชน์

แล้วก็ทำให้นึกถึงพี่หญิงลีค่ะ

คุ้นก็คือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนั่นแหละ อ่านั่นแหละ

โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ

ที่เคยช่วยเหลือล้มลุกลุกคลานมาด้วยกัน

พี่หญิงลีค่ะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ

เคยลำบากเมื่อเราได้เงินมาก

เขายังลำบากนั่งแท็กซี่อยู่เลย
แต่ชีวิตเราสุขสบายดีขึ้นเยอะทุกวัน

ก็จะส่งผลไม่ให้เราตกต่ำ
มารองรับเสมอคนในวงการ
คือมดไต่ขอบกระด้ง

เราอย่าตัดน้ำกั้นทางตัวเอง

แล้วก็ไม่สง่างามและเราจะไม่สร้างศัตรู
ทั้งนี้นะคะพี่หญิงลีก็บอกในคอมเมนต์นะคะว่า
เธอเนี่ยขออนุญาตขออนุญาตเลยนะคะว่าไม่แชร์โพสต์นี้ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับช่วงเวลานะคะ

อันนี้ก็คือความคิดของพี่หญิงลี
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเธอนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่า